คุณผู้ชมครับไปดูที่ลบบุรีกันหน่อยครับ
นายจ้างกับลูกจ้างตั้งวงดื่มเหล้ากัน
พอเมาปุ๊บลูกจ้างถามเอ้ยทำไมมาลดค่าแรงผมอะ

ลูกจ้างโมโหเอามีดไล่ฟันในจ้าง
นายจ้างโมโหต่อยกับต่อยจนลูกจ้างตายอะครับ อุ้ย
ต่อยสวนที่ลูกจ้างมีมีดอะนะ เออ

คนไม่มีมีดคือต่อยจนเขาตายคุณผู้ชม
เลยได้ฉายาเนี่ยฮะหมัดสั่งตายซะเลยนะฮะไม่รู้ต่อยยังไง
ในอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นนะนอนตายอยู่ท้ายกระบะ
สองแปดแปดเก้า นะในสภาพมีแบบแผลที่ใบหน้าปูดบวมเลยเลือดไหลซึมเบ้าตาซ้ายปูดออกมานะซึ่งจากการชันสูตรเนี่ยตามร่างกายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ ไม่ได้มีแผลอะไรลึกนะฮะแต่ก็มีเรื่องของที่บริเวณใบหน้าเท่านั้น นะครับแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
ทีนี้ไปถามไปถามผู้ที่ก่อเหตุเป็นนายจ้างเขานะชื่อว่านายประจวบบุญทองอายุห้าสิบปี เขาบาดเจ็บเหมือนกันที่มือเลือดก็ไหลเหมือนกันเต็มไปหมดเลยทั้งเสื้อผ้ากางกงกางเกงนะฮะ
บอกว่าตัวผมเนี่ยนะคุณตำรวจทำงานรับเหมาก่อสร้างรับเหมาแล้วก็ซื้อของเก่าด้วยผู้ตายเนี่ยเป็นลูกน้องผมเองทำงานกันมาเหมือนนานนะแต่ สี่ห้า วันทำงานกันมา สี่ห้า วันได้ค่าจ้างหกร้อยบาทต่อวัน
เมื่อวานเนี่ยหลังเลิกงานนะเห็นว่าเอาทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยก็เอาซื้อสุราอาหารข้าวปลามานั่งกินกันผู้ตายอยากกินตับย่างหมูปิ้งเขาก็ตามใจไปซื้อมาให้ อยากกินเหล้าขาวเอาก็ซื้อมาให้ผู้ตายชอบ ค่ะ

นะฮะแต่เขาเนี่ยอยากดื่มเหล้าแดง อ่านะฮะทีนี้อ่าผ่านไปจนได้ที่ฮะผู้ตายถามเอ๊ะตอนแรกให้ผมหกร้อยทำไมมันลดค่าแรงผมเหลือห้าร้อยอะ อืม
ใจได้ นะ เออ เออ พยายามอธิบาย นะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างปกติเดี๋ยวให้เท่าเดิมหกร้อยเหมือนเดิมก็ว่าอย่างนั้น
แต่ผู้ตายไม่พอใจครับไม่รู้ว่าอารมณ์เมามันมันขึ้นมาหรือเปล่าก็ด่าเขาหยาบคายมาก
แล้วก็เดินไปหยิบไม้มาตีนะเขาเห็นว่าเมาเฮ้ยเมาหรือเปล่าอย่าทำอย่างนี้นะฮะตักเตือนไป
พร้อมกับอาเมาก็กลับไปนอนซะไล่ไปนอนผู้ตายเซาซีจะเอาเรื่อง ตะโกนว่าถ้าวันนี้นะ วันนี้ถ้าไม่มีใครตายนะกูก็จะไม่นอน
ลูกจ้างขู่อย่างนั้นนะฮะสักพักหนึ่งนะครับลูกจ้างไปเอามีดโต้มาจะมาฟันที่หัวเขาอะครับ
เขาก็เอามือซ้ายรับจนมีดเข้าที่มือมีเลือดไหลมีแผลชะกันเต็มไปหมดเลยทั้งเสื้อผ้าก็เลอะ
เห็นท่าไม่ดีก็ต้องตอบโต้สิครับชกต่อยที่หน้าผู้ตายหลายครั้งชกชกชกอยู่ที่หน้าจนผู้ตายทรุดลงไป
จนหนักมากเพราะว่าคนที่ทำคือนายจ้างตัวใหญ่มาก

นะอาจจะช็อกด้วยอะไรด้วยนะฮะตำรวจก็เลย
สุดท้ายคนที่จะไปแจ้งความ
กลับกลายเป็นผู้ต้องหาคุณผู้ชม

ก็เลยต้องเอานายจ้างคนนี้ส่งดำเนินคดีตาม

ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ